ไอ้พวกแม่ค้าแม่ขาย
เก้าหมื่นห้าคิดว่าเอาไปแล้ว

วัวฝูง
เนี่ยยางดำ

คนเดียวครับ